ในจอดูไปพร้อมๆกันกับเรามันเกิดอะไรขึ้นที่กลางสี่แยกไฟแดงเลยนะ คุณผู้ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด หลังจากนั้นนะลงมาจากรถแล้วหยิบบางอย่างจากกระเป๋าเป้หลังจากนั้นเขาปาเข้าไปในป้อมตำรวจค่ะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่ามันคืออะไรแล้วเขาทำทำไมอันนี้คือคำถามนี่มาแล้วจอดอยู่แบบนี้เลยคุณผู้ชมดูสิ อืมอืมค่ะอ้าว
เนี่ยไม่ได้จอดริมริมเลยนะแต่ว่าจอดกลางแยกไฟแดงแล้วเห็นเป้ไหมมี เป้ใบหนึ่ง อะ แล้วดูเขาเดินข้ามมาทางฝั่งนี้มีป้อมตำรวจอยู่ ดูดีๆนะคะ ในเป้นั้น มีอะไรหยิบมาขว้างไปเลยอะ อะไรอะแล้ว ทำไมต้องทำแบบ นี้ด้วยมันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ อา ๆ ๆ นั่นไง อืมอันนั้นเนี่ยๆล้วงออกมาอ๋ออ๋อ โอ้โฮ
ตรงนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นช่วงเที่ยงของวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตรงสี่แยกไฟแดงในเขตเทศบาลตำบลเขาพนมที่กระบี่ค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้พอลงมาจากรถแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
สิ่งที่อยู่ในเป้แล้วเขาหยิบมาเครื่องมาปลาเข้าไปในป้อมเนี่ยมันคือขวดเครื่องดื่มชูกำลังเปล่า
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม ไม่มีใครกล้าเลยนะที่จะเข้าไปห้ามเพราะเราไม่รู้ไงว่าในกระเป๋าเป้น่ะ
เขามีอาวุธอย่างอื่นไหมเขามีระบงระเบิดอะไรหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยนำกำลังเนี่ยไปตรวจสอบถึงที่บ้านพักไปเจอพวกของกลางอะคือ
มอเตอร์ไซคันนี้เลยที่ใช้ในการก่อเหตุเจอกระเป๋าเป้นี่นี่ตอนที่ไปจับตัวได้ที่บ้านเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็เลยถามนิวนิวทำทำไมหลายหลายเหตุผลเหลือเกิน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่านายสิทธิศักดิ์เนี่ยนะนายนิวเนี่ยนะเสพยาเสพติดไปจำนวนหนึ่ง
ก็เลยเกิดอาการหลอนอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งแล้วก็เคยไม่พอใจการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
เพราะว่าอะไรตอนนั้นเนี่ยเขาก็เคยมีเรื่องอีกเรื่องทะเลาะกับเมียเมื่อสองอาทิตย์ก่อน
มันหลายอย่างไปหมดเลยคุณนัทธนันทั้งเสพยาทั้งไม่พอใจตำรวจทั้งทะเลาะกับเมีย
เจ้าหน้าที่ก็เลยอะมาเจรจามาเคลียร์กันจนท้ายที่สุดเนี่ยนะตัวนายนิวเนี่ย
เขาก็ยอมให้เมียเนี่ยออกจากบ้านไปก็เขาบอกว่าที่มาก่อเหตุมันอาจจะเป็นพวกความแค้นสะสม
แล้วก็เป็นฤทธิ์ของยาเสพติดด้วยทีนี้ไปถามญาติของนายนิวญาติเขาก็บอกว่า
ตัวนายนิวเนี่ยจริงเขามีประวัตินะเป็นผู้ป่วยจิตเวทตำรวจก็เลยไม่ได้ดำเนินคดีเนี่ยนะคะ
แต่ก็มีการว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็ให้ญาติช่วยดูแลนายนิวอย่างใกล้ชิดด้วย
แล้วก็บอกนะว่านิวเรื่องจิตเวทก็ต้องไปรักษาต้องไปกินยา
แต่ยาที่ห้ามกินเลยก็คือยาเสพติดเอาไปบำบัดไปเลิกซะนะคะ
ค่ะ อันนี้ครอบครัวต้องดูแลใกล้ชิดหน่อย เนาะเดี๋ยว ไปก่อเหตุอย่างอื่นเข้า ใช่ ค่ะ